นี่คุณป๊อกพัดสอนกรกีฬาที่วัดค่ะคือหน้าท้องเขาบางหรือไงใช่ไหมที่ที่แบบ
ที่ไม่ได้เก็บลำไส้ไว้แบบคนอื่นอื่นใช่ไหมแต่คือถามว่ามันมันมีผลอะไรกับชีวิต
คงไม่ได้มีแต่ว่าอย่างเวลาคุณป๊อกเขาออกกำลังกายเยอะ

บอกว่าออกจนหน้าท้องเนี่ยนูนบวมเป็นก้อน

คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ค่ะคุณแม่

มายกำลังใจ เดี๋ยวจะรีบออกไปคำ
เมื่อวานนี้ค่ะแล้วแผลที่นูนออกมาเนี่ยนะฮะเป็นแผลด้วย
กว้างกว่าสามเซนก็เลยเข้าบำรุงราชไป
แล้วก็ทำการผ่าตัดเก็บเข้าไป

บังเอิญไปเจอทั้งคู่ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูกันไปดูกันค่ะ

ใช่ โอ้โห ตอนนี้เขายังต้องใช้รถอยู่ใช่ไหม

มากกี้เข็น มากกี้ผมยาวตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้

แล้วเขาคุยอะไรคุยอะไรน้องคุยอะไร บอกว่าไง
บ้างคะ อยู่ก้ำกึ่งเอ๊ะระหว่าง

หนูก็เลยเข้าไปถ่ายเขาแล้วเลยบอกว่าพรุ่งนี้จะไปเล่าข่าวว่าเห็นเขาไม่สบาย
ทำไมปรากฏตัวที่นี่ก็เลยงง
พอดีบอกว่าเพิ่งออกมาแล้วก็แบบอยากกินอาหารอยากกินข้าว เพราะเขาอยู่โรงพยาบาลมาหลายวัน
ค่ะเห็นน้องเล่าให้ฟัง น่ารักแบบเข็น
เข็นให้อะ ใช่ใช่เมื่อกี้น่ารัก ดูแล คู่นี้ชอบดูรูปถ่ายเขาเวลาถ่าย ขำๆอะสนุกดี เขาถ่ายสนุก นี่เขาแซวเขาบอกว่า
แองจี้โชว์เลขให้อีกทีนะคะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์มาโชว์โชว์เลยไหม
คุณหมอให้งดกิจกรรมการออกกำลังกายหกสัปดาห์แต่ว่ากินข้าวได้เหรอ?